ก็เข้าไปแจ้งความเนื่องจากว่าถูกคู่อรินั้นไล่ตามครับ
แล้วก็มีการขี่รถตามประกบแล้วก็ดักรอปาก้อนหินเข้าไปใส่
ทำให้กระจกหน้ารถนั้นพังเสียหายทีเดียวนะครับ
เหตุการณ์ที่ทางด้านของนายสุวรรณสุขทวีครับแล้วก็นางธนพรนนทมาศ
พนักงานเก็บขยะของเทศบาลนครแหลมชะบัง
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพนขามศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังถูกคนร้ายปลาหินใส่กระจกรถบรรทุกขยะของเทศบาลจนแตกครับ
ทั้งสองก็บอกว่าขณะที่นำขยะที่เก็บจากชุมชน
จะไปทิ้งที่บ่อขยะในพื้นที่ของอำเภอศรีมราชาเนี่ย
ระหว่างที่กำลังขับรถผ่านปั๊มพีทีสาขาบึงถนนสุขาพิบาลเนี่ย
ไปพบกับนายธนากรชุ่มศรีหรือว่าโน้ต
ฉายาคือโน้ตเนินสายอายุสามสิบปี
เป็นคู่กรณีที่เคยมีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อน
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามครับสวนทางมาก่อนที่ทางด้านของนายธนากร
จะตะโกนด่าทอและท้าทายให้ทางด้านของนายสุวรรณจอดรถ
แต่ว่านายสุวรรณนั้นไม่จอดแล้วขับรถไปตามเส้นทางเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ระหว่างนั้นเนี่ยนายธนากรขี่รถตามครับไปดักรอข้างหน้า
แล้วก็เอาก้อนหินปลาใส่รถบรรทุกขยะ
กระจกแตกอย่างที่เห็นก่อนที่จะหลบหนีไป
เมืองต้นตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
หลังจากนี้ก็จะติดตามตัวนายธนากรผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ